ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็ตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แถวบางกระดีเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ

ชาวบ้านบอกปกติแถวนี้วัยรุ่นเนี่ยมาตีรันฟันแทงกันประจำเลย

ถึงขั้นแบบมีระบงระเบิดขวดอะไรแบบไล่ปลากันด้วย
จากไล่ตีกันฟันกัน

กลุ่มนึงเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปเขาปิดรั้วบ้านไม่ทัน
อีกกลุ่มนึงมันก็ไล่ตามมาอีกนะ

นี่เขาได้ยินเสียงแล้วเขาจะลงมาปิดรั้วบ้าน

มา วิ่งไล่ ไม่ทันแล้วค่ะ

หลังคาบ้านหลังนึงเนี่ยตอนเช้ามาดูนี่เป็นรอยไหม้เลยนะฮะ

นี่เห็นไหมตอน เป็นรอยไหม้จริง
ทุ่มครึ่งนะที่เกิดเหตุเนี่ยคืนวันที่เจ็ดธันวาคม
ชุมชนแถวบางกระดีเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ล่าสุดสนสแหมดำไล่ตามจับกลุ่มตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ
อันนี้เป็นเยาวชนชายหกคนนะครับ
น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอีกกลุ่มนึงไม่รู้เป็นใครอะไรยังไงบ้างนะ
คือจับได้หกนะอายุสิบสี่ถึงสิบห้า
ในภาพจะเห็นแค่สี่เพราะว่าอีกสองคนอายุสิบสี่
ก็เลยต้องกันตัวในฐานะเป็นเด็กไว้มากๆไว้ก่อน นะฮะ

ของกลางก็คือจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสองคัน
มีหมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุด้วย
คนนี้ปัจจุบันเรียนอยู่มต้นโรงเรียนมัธยมแถวสแหมดำ
รับว่าคือกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่ก่อเหตุจริง
โดยอ้างว่าที่ไปไล่ทำร้ายกันเนี่ย
เนื่องจากทางฝั่งเขาเนี่ยถูกอีกฝั่งนึงมาปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อน
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันบุกรุกนะฮะ
เพราะว่าเข้าไปในบ้านชาวบ้านเขาด้วย
แล้วก็วางเพลิงเผาทรัพย์ด้วยเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้ด้วย